ไปแอบชอบผู้หญิงอยู่คนนึงอะดิพี่
นี่พี่เบิร์ดนี่ฉันบอกแกแล้วว่ามีผู้

แกยังหาไม่เจอเลย อยากหาวิธีใกล้ชิดเขาอะไรอย่างเงี้ย

จะจีบก็ไม่ติดบ้านเขารวยมากเลยพี่ เฮ้ยไอ้น้อง คนเราเนี่ยรวยจนไม่สำคัญ นะ รวยจนไม่สำ ใช่

ขำทำไม นี่เรื่องเพื่อนพี่ ไอ้น้อง
คนเรารักกันมันอยู่ที่ใจเว้ย
เขาไม่ ได้ใช้ฐานะรักกัน เออ

แต่ดีมันมาได้สามีรวย

ไอ้นี่ดูถูกซะแล้ว

อีกนานไหมนึกใช่ไหมเนี่ย ขำมันไหม แล้วยังไง สู้แฟนผม
แฟนที่ผมแอบชอบไม่ได้หรอกพี่ ทำไม

ผมอะคืออยากเจอหน้าเขาทุกวัน
นะพี่ แต่ไปรอหน้าหน้าบ้านเขาอะ อืม

อพี่ โอ้เอ้าทำไมให้สองวันถึงได้เจอเพราะอะไรอะ

นี่เขาใหญ่ขับรถไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงเลยน้อง

ไม่ใช่เขาใหญ่ปักช่อง

บ้านเขามีหกชั้นเชื่อไหม

ก็นอนเล่นอยู่งั้นนะกว่าจะลงมาสามวันนะพี่ ผม

ไม่ไม่มีมุกนี่เรื่องจริงๆ

บ้านเขาคือมีป่ามีแมกไม้เหมือนป่าเมซ
กันเดี๋ยวก็ปลงอาบัติกันอีก มีสิงสาราสัตว์

ปากจิ้งจกไม่ได้ แล้วไงต่อ มีช้างม้าสิงโตฮิปโปฮิปฮิปโปโอ้โหตัว

ใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายเอ้าฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายแฮ่แฮ่แฮ่แฮ่ แฮ่ เอ้ยเอ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ ปล่อยตาปล่อยตา ก็บ้านเขาใหญ่อะพี่ เออ กำลังตั้งใจฟังไงน้องใหญ่ยังไงมันก็ไม่เกินไปกว่าความรัก

เอ็งอยากเข้าบ้านไปใกล้ชิดกับลูกสาวเขาไหม เอออยากครับ

ลากนี่ลากนี่ลากนี่ลากนี่ลงรถไฟลาก มานี่ เฮ้ยเฮ้ยนี่ถามจริง
ไอ้น้อง พี่เขาอุตส่าห์ช่วย

เวลาแฟนเองเนี่ยเขาอึไม่ออก

เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คนละสวน

ไปเป็นคนสวนในบ้านเขา
จะได้ใกล้ชิดจะได้เจอหน้ากันทุกวัน

ความดีชนะใช้ความดีชนะ

เองไปวางไว้ตรงนั้น แล้วเองก็เอาหญ้ากบ พอวางปั๊บ

ไอ้ย่ากบพอทนเอาวางด้วย
เอาไง

เออ อะไรนะ แต่ผมไม่มีอุปกรณ์เลยนะครับ
ไม่มีอุปกรณ์เลยอะครับ ไม่มี เป็นเรื่องแล้ว อุปกรณ์ไม่มี เงินมึงมีไหม

ขอดู มีแต่ ว่า มีมีน้อยนี่แต่มี น้อย ไหนดูมีหรือเปล่าเอา ดีๆ มีตังค์เปล่าไหน
มีน้อยมีร้อยยี่สิบเองครับ เฮ้ยนะช่วย
กันเถอะ เออจ่ายมาเลย ครับ ร้อยยี่สิบ เอ้ยเอารถไถให้เด็กไป

จอบค่าราคาไม่แพงอย่างที่คิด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

ตัดไว้ก่อนตัดแล้วเดินผ่านไปเลย

และทำมาจากปลาสติก เฮ้ยไอ้น้องที่ถูกว่ะ

แล้วอุปกรณ์ทำสวนอันไหนมันถูกสุดอะพี่

นั่นน่ะสิแล้วอุปกรณ์ทำสวน

ขอบคุณครับคุณทราย

บาเลต้า ฮะ ฮะ ทอมกับ ทอมทอมทอมทอม ทอม
บองโก้ก็เหมือนกันเนี่ย ผู้หญิงพี่ ผู้หญิงค่ะ หน้าออกจะหวาน ผู้หญิง
ทำไมต้องมาทำตาหวานใส่พี่แหม

นี่มองไม่ออกเหรอ โอ้ย หน้าอย่างกับหนังปลาทอด
นี่ถามจริงนะเดี๋ยวหล่อเดี๋ยวหล่ออย่างนั้นอย่างนี้ที่บ้านมีกระจกบ้างไหมเนี่ย
นุ้ย บอกตรงๆเปิดส่องกับขันน้ำมนต์

อใจยัง มันกระเพื่อมกระเพื่อมก็ไม่รู้ว่าที่หล่อไม่หล่อ
เดี๋ยวป้าแทงไปทอดให้ลูกกินด้วยนี่ ปลาช่อนไม่ใช่
นี่นี่นี่เออ นี่

ถ้าพี่มีดอกไม้แดงหน่อยนะพี่ใช่

เรียกสังทองเหรอ อันนี้เงาะโรงเรียน

อ้าวพี่บอลของพี่บอลนี่อะไรเนี่ย
นี่คือจอบพระนะฮะ สามสิบแปดเซน ค่ะ
ใครซื้ออันนี้ไปเนี่ยนิสัยไม่ดีคบ ไม่ได้ทำไมฮะ
ถ้าใครถืออันนี้แสดงว่าเป็นคนชอบขุดคุย

ผมไปคุยผมขุด ไอ้นี่ของขวางยังไงเนี่ยมึงเนี่ย
ครับ สองปี อยู่นานยัง เฮ้ย
ผมอยู่สามปีไม่เห็นเนี่ย ผมย้ายแล้ว

ของน้าดีกว่าเขาเรียกว่าซ่อมพรวนดิน
ส้มพรวนดินเท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบ

ของผมนี่ คือคราดพลาสติกครับผมอะไรเนี่ย

แต่ว่าตัวคาดเนี่ยทำมาจากพลาสติก
ก็ไม่น่าจะแพงมีแค่พลาสติกกับไม้
ทำงานง่ายราคาไม่แพง
เพราะเวลามีนัดกันอย่าถือเลยนะ มันคลาดกัน ทำไม

เอาล่ะนี่คือของทั้งสามแบบค่ะ
คำถามข้อแรกก็ทำเอาคุณทรายของเราเหมือนตึบซะแล้ว
ไม่รู้ว่าจะตอบได้หรือไม่

ข้อแรกพรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อแต่ที่ไม่ต้องลุ้นในตอนนี้
คือคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนั่นเอง ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากไก่ย่างห้าดาว
สามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง ไก่ย่างห้าดาวต้นตำรับหนึ่งตัว
สอง ไก่ย่างห้าดาวพริกไทยดำหนึ่งตัว สาม ไก่ย่างสูตรบาร์บีคิวหนึ่งตัว
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
และประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แกงป่วนด้วนราคา
บ้า พูดทำไมเนี่ย
ไม่รักแล้วไปออกค่าห้องไงครับทำไมอะ
สงสารเด็กมัน พ่อแม่เขาตาย

พี่นี่มันใจบุญสุนทานจริง ๆ นะ
เออปล่อยให้เมียไปเก็บขวดพลาสติก
เพื่อหาเงินมาเช่าห้องให้เด็กอยู่
แน่ ฟังนะ เขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขา พูดยังไงนะฮะ
แค่เขารักเรานี่ก็โอเคแล้ว

โหแต่ว่ามันบอกหนู
ว่าซื้อดอกไม้เนี่ยมาจากโพวงโพวงอะไร

ไม่หนูไปเดินปากคลองตลาดหนูก็เห็นแบบนี้เลย

ว้าย เอา โพวังปักคองโพวังปักคองเออ ตลาดปักคอง ตลาดปักคลองนั่นแหละหนูก็ว่างั้นแหละ